อากาศดีๆแบบนี้นะครับ วันนี้โตมีโอกาสไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยก็เลยได้ขึ้นไปที่ม่อนแจ่มนะครับ ก็เลยไปเจอร้านนี้เลยครับ
ร้านนี้เนี่ยเขาขายขนมที่เป็นขนมพื้นเมืองของทางเหนือนะครับ ชื่อว่าขนมข้าวปุก
ขนมชนิดนี้นะครับเขาก็จะเป็นเหมือนแผ่นแป้งนะครับ แล้วก็เอาลงไปย่าง
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะฟูขึ้นมาครับ
ไม่ธรรมดา ไม่เคยกินแต่อยาก รู้จริง ว่ารสชาติ เป็นยังไง ว้าว อากาศดีๆแบบ นี้นะครับคุณผู้ชม
เอางี้ไปดูกันหน่อยขนมนี้เขาเรียกว่าข้าวปลูกงา
ทำมาจากข้าวเหนียวดำมาตำผสมกับงาขี้ม่อน

ยวแล้วนำมารีดเป็นแผ่นบนใบตองเขาบอกว่าเก็บได้ตั้งสามวันเนี่ย
แล้วสามารถกินสดหรือย่างไฟให้สุกก็ได้
ผมว่าย่างไฟดีอุ่นหอมหน่อยนะ
ทานคู่กับน้ำเชื่อมหรือนมข้นหวาน

เอางี้ละกันคุณผู้ชมคนโบราณทางภาคเหนือทำ ขนมอันเนี้ ยเอาไว้ ทานเล่น หรือ ห่อไปทานสดๆก็ได้ รอง ท้องครับ ในระหว่าง เดินปอะไร บ้างคนขาย ทำให้เราได้หมดครับ พี่เขานะครับfriendly มากเลยคนขายเนี่ยเขาอู้กำเมืองกับเรา ตลอด เลยนะครับแล้วก็ ที่สำคั
หรือทำงานทางการเกษตรก็ได้ เพราะนอกจากความอร่อยแล้วมันให้พลังงานสูงมาก
ใครอยากกินนะลองดูข้าวปลุกงาสามารถหาทานได้ทางภาคเหนือเขานะครับ
ดูวิว เขาก็สวย ด้วยเนาะ อากาศกำลังดีเลยลองไปเที่ยวกัน
งั้นก็ไปต่อเลยละกันนะคะไปกินของแซ่บก็คือส้มตำในราคาเพียงแค่เก้าบาท
แซ่บอีสานอีแซ่บอีสาน มันคือชื่อร้านเขานะคะ มันจะเป็นคำไม่เพราะหรือเปล่า
ร้านนี้อยู่บริเวณสามแยกที่ตรงสามแยกซอโอตรงข้ามป้อมตำรวจในพื้นที่ตำบลช่องแคบ
อำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะ ร้านอาหารอีสานนี้มีให้เลือกมากมายนะ ตากนะ
ลาบน้ำตกคอหมูย่างไส้ย่างต้มแซ่บไก่ทอดปลาเผาและยำต่าง
แต่ขาดไม่ได้ก็คือส้มตำนี่แหละจ้า
เจ้าของร้านคือคุณรสสุคนพัทรภาดานะ บอกว่าที่ร้านจะตำส้มตำหลายชนิดมากคือตำข้าวโพดก็มี
ตำป่าตำมะม่วงตำมั่วตำโคราชตำผลไม้
ที่มีมากมายแบบนี้ก็เพราะอยากจะกระตุ้นยอดขายและดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มาเยือนที่อำเภอพบพระ

และที่ราคาเก้าบาทเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในยุคสินค้าราคาแพงให้กับคุณลูกค้า
จัดโปรโมชั่นมาในราคาเก้าบาท
แต่บอกก่อนนะคะว่าจะมีเฉพาะช่วงเวลาบ่ายสามโมงถึงสองทุ่ม
และลูกค้าต้องนั่งกินที่ร้านเท่านั้น
โปรโมชั่นนี้จะมีไปจนถึงยี่สิบกรกฎาคมนะคะ
จำไว้ให้ดีแล้วก็ไปใช้บริการลองไปทานกันดู
อยากจะได้เอาไปทำเองที่บ้านได้ไหม ได้ไหม

เขามีขายน้ำปลาร้าสำเร็จรูปน้ำปรุงต่างอย่างน้ำแกงอ่อม
น้ำลาบซุปแซ่บซอสหมักไก่ย่างหมักหมูย่าง
รวมถึงน้ำปรุงอาหารจานด่วนอย่างพวกกะเพราผัดเปรี้ยวหวานด้วย
มันดีตรงนี้เนี่ย เป็นสูตรสำเร็จเคล็ดลับ
คือทำกี่ครั้งก็อร่อยนัวเหมือนเดิม ทางร้านเขาคิดขึ้นมาเอง ครับ
พัฒนาสูตรขึ้นมาเองด้วยนะ นี่ เนาะ อยาก กินตำข้าวโพด
หวานเค็ม ข้างนั่นก็น่ากินนะ
ตำปูปลา อุ้ ย เอาสนใจไปได้นะคะร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ อะยำ ยำยำยำยำยำ ยำ
สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มให้หมายเลขโทรศัพท์ไว้ที่หน้าจอแล้วนะคะ
ไปได้ที่จังหวัดตากกับร้านอีแซ่บอีสาน เนี่ยที่ทำปากขมุกขมัวนี่ไม่ใช่อะไรนะ
น้ำน้ำลายเต็มปากเลย น้ำลายแตก กลืนกลืน
กลืนก่อนถ้ามีข้าวเหนียวก็จ้ำก่อนนะคะคุณผู้ชม